อย่าโทษเกม แฮชแท็กนี้เมื่อวานก็ติด เทรนด์ทวิตเตอร์นะ อ่า ครับ

เพราะฉะนั้นเราทำโพลเรื่องนี้มาก็จริงคุณผู้ชม
แต่เราอยากให้ฟังในอีกมุมมองหนึ่งบ้าง
คนที่เขาเล่นเกมเป็นอาชีพสร้างรายได้

ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนายโรแกนมาตินอายุ สิบเก้า ปีคนนี้เนี่ยแหละ ฮะ
เขาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทยนะ ตกใจเลยอะ โอ้
พอเห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วผู้ก่อเหตุสวมชุดคล้ายตัวละครในเกม
เกมแนวพวกแบบเอาชีวิตรอดอะ Survival Game อะค่ะ
ก็หลังจากที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุมีการเสนอข่าวถึงเรื่องพฤติกรรมติดเกม
ถ้าเกิดถามผมนะผมมองว่าเกมมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เป็นแค่ปัจจัยเดียวไม่ใช่องค์ประกอบของการแสดงพฤติกรรมทั้งหมด
อย่างเช่นเกมที่ผู้ก่อเหตุแต่งตัวคล้ายชุดตัวละครในเกม
เนื้อหาจริงของเกมนั้นมันคือการเอาชีวิตรอดการแก้ปัญหา
แล้วก็สอนให้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมมันไม่ใช่การใช้ปืนไปไล่ยิง
ไล่ยิงอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นในเกมมันก็อาจจะแพ้ได้
ส่วนพฤติกรรมเนี่ยมองว่าไม่รู้อาจจะมีเรื่องอื่นสะสมด้วยไหม
ไม่น่าจะใช่เรื่องเกมอย่างเดียวลองฟังหน่อยค่ะ
เกมนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวแค่กับยิงมันเป็นเกมที่ต้องใช้สมองด้วย
ต้องแบบเราต้องเอาตัวรอดนะครับการที่เราจะยิงอย่างเดียวไม่ใช่วิธีที่เราจะชนะ
แต่เราต้องเอาตัวรอดเขาอาจจะจมปักอยู่แต่กับเกม
แล้วก็แบบไม่ได้พบเจอสังคมภายนอก
ลืมไปว่าแบบเรามีชีวิตที่มันไม่ใช่แค่เกมครับเรามีชีวิตนอกจากเกมด้วย
สำหรับผมผมมองว่าเกมไม่ผิดครับผมมองว่ามันมันหลายปัจจัยมากกว่า
อาจจะมีส่วนครับมันก็ต้องผมมองว่ามันมีส่วนได้อยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่เหตุหลักแล้วก็ไม่ใช่ปัจจัยหลัก
ไม่ใช่ปัจจัยหลักไม่ใช่เหตุหลักแต่ถ้าเกิดมีส่วนไหมอะมันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
นี่คือมุมมองจากคนที่เขาเล่นเกม ชอบเกม แล้วสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ เป็นอาชีพ ใช่
สร้างชื่อเสียงชื่นชอบมีทักษะใช่ไหมฟังคนที่หารายได้จากเกมไหม
จริงเกมน่ะถ้าเกิดเลือกเกมมันก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความผูกพันกับคนในครอบครัวนะเล่นกันพ่อแม่ลูกไง
รู้ไหมที่ร้านผมมีด้วยนะมากันเป็นครอบครัวเลยพ่อแม่ลูกมาเล่นเกมมาจอยกัน
รือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะมาหาจุดบอดหรือเราจะมาหาข้อเสียเนี่ยเพราะว่า มันมันมันคงมันคงไปหาไม่ได้แล้ว
ข่าวนี้เนี่ยนะครับก็จะไปทางว่าไม่เกี่ยวจากคนเล่นเกม

แต่ว่าเอาล่ะการสำรวจความคิดเห็นก็สวนทาง
คือไปในทิศทางเดียวกันเลยดอม
ก็คือบอกว่ามีส่วนแต่มีส่วนอันนี้เราคิด
แล้วทางผู้ที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิตเขาว่าไง
คุณหมอต้องฟังคุณหมอครับ
ผอสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์

นี่ฮะนี่คือแพทย์หญิงวิมลรัฐวันเพ็ญครับท่านผอบอกว่า

ในภาพรวมส่วนใหญ่มักจะมีหลายปัจจัย
ขีดเส้นใต้มีหลายปัจจัยนะคุณผู้ชม
เช่นอาการป่วยเป็นโรคที่ควบคุมตัวเองไม่ได้

หรือในช่วงนั้นอารมณ์กำลังแย่

แล้วคุณหมอวิมลรัฐก็บอกอีกว่า

คนป่วยทุกคนจะใช้ความรุนแรงทั้งหมดนะ
มันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยเช่น

อาจจะโดนดูถูกโดนกดดันหรือเพื่อนแกล้งโดนบูลลี่

เกมเนี่ยก็มีส่วนคุณผู้ชม
คุณหมอวิมลรัฐบอกเกมก็มีส่วน

แต่หลายเรื่องรวมกัน
กดดันจนเด็กไม่รู้จะหันไปปรึกษาใคร
ถึงได้ระบายออกมาเป็นพฤติกรรมรุนแรงครับ
นอกจากนี้ครับคุณหมอวิมลรัฐยังส่งทีมสหวิชาชีพที่ให้การช่วยเหลือด้านจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตเนี่ย
ไปดูแลสภาพจิตใจครูและนักเรียน
ที่เป็นโรงเรียนต้นสังกัดของเด็กที่ก่อเหตุด้วยนะ
แล้วก็ไปพบว่าเว็บไซต์และเฟซบุ๊คของโรงเรียนแห่งนั้น
โอ้โห มีชาวเน็ตเนี่ย เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ไปคอมเมนต์ โจมตีหนัก เนี่ย อืม
ถึงขนาดต้องปิดเพจชั่วคราวคุณผู้ชม

ใช่ อาจจะต้องแยกแยะด้วยนะ
คือเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ